คุณผู้ชมครับผมพาไปที่จังหวัดปราจีนบุรีครับนะที่วัดบางกระเบา
วัดบางกระเบาเขามีการทำเหรียญวัตถุมงคลคือเหรียญหลวงพ่อจาด
หลวงพ่อจาดเนี่ยเป็นฉายาคือเทพเจ้าแห่งภาคตะวันออก
สมัยท่านยังมีชีวิตอยู่เนี่ยท่านจะเรียนเรื่องของคาถาเมตตามหานิยมอยู่ยงคงกระพันคนก็นับถือท่านเป็นอย่างดี
ล่าสุดทางวัดก็มีการทำเหรียญหลวงพ่อจาดขึ้นมาแล้วเตรียมที่จะทำพิธีปลุกเสก
เอาเหรียญนี้ไว้ในตู้ที่สาราครับตื่นเช้ามาพระที่ดูแลตกใจทำไมมีคนไปขยับเหรียญ
มีโจรมีคนจะไปงัดไปขโมยหรือเปล่าขอเจ้าอาวาสเปิดกล้องวงจรปิดดู
ตะลึงเลยครับมีการแสดงอิทธิฤทธิปฏิหารแบบนี้ครับ
คุณผู้ชมดูนะฮะ เหรียญท่านหมุนเองได้ เหรียญท่านหมุนเองได้อยู่ในตู้กระจก
ภายในสารา นี่คือเหรียญที่จัดทำขึ้นโดยที่ยังไม่มีการปลุกเสกคุณผู้ชม
นะฮะหลายท่านได้เห็นคลิปภาพนี้ไปแล้วเราพยายามพิสูจน์อยู่ว่ามันเกิดขึ้น
ได้อย่างไรนี่ฮะหมุนรอบแบบนี้เลยครับ มันไม่ได้มีแม่เหล็กหรืออะไร
ทั้งสิ้นนะครับครับกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้อันนี้คือในตู้โชว์คุณผู้ชม
ตู้โชว์เนี่ยหนาต้องสองชั้นนะฮะชั้นที่วางเหรียญทั้งหมดเนี่ยถูกล็อก
นะฮะตั้งแต่แรกเลยใช้กุญแจเปิดไม่ได้ครับเปิดแต่ละครั้งต้องใช้ไขควงงัด
นะฮะจากการตรวจสอบในตู้เนี่ยแล้วก็กล่องใส่พระไม่มีสิ่งผิดปกติ
หรือร่องรอยการขูดการงัดแงะอะไรต่างทั้งสิ้นขนาดที่คนตัวเล็กสามารถเข้าไปได้
มันก็ไม่มีนะนะฮะคุณผู้ชมแต่กล้องวงจรปิดเขาจับภาพได้
คุณผู้ชมได้เห็นไปแล้วไล่ดูสองวันที่ผ่านมานะครับ
ไม่มีใครเข้าไปในตู้ได้แน่แน่ครับ นี่ฮะ อ๋อเหรอ ตอนแรกพี่ว่า
ว่าเหรียญที่อยู่ในตู้เนี่ยนะเอาไปโชว์ไว้ก่อน
เพิ่งจัดทำขึ้นมานะครับที่จะมีการบุรณะอาคาร
รับรองผู้ปฏิบัติธรรมและเหรียญดังกล่าวเนี่ย

เดี๋ยวจะปลุกเสกสิบเอ็ดมีนาคมนี้

บอกว่าพระในตู้โชว์เนี่ยมันขยับขยื่นได้มีคนร้ายหรือเปล่าเข้าไปงัดแงะหรือเปล่า
ก็เลยไปไล่วงจรปิดดูวันสองวันที่ผ่านมาก็เลยพบเหตุการณ์อย่างที่เราเห็นคือ
เหรียญของหลวงพ่อจาดหมุนได้ครับ นะฮะขณะที่เกิดเหตุนะญาติโยมสักการบูชา
เขาบอกว่าถ้ามีอยู่นะคงจะเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ใจพอสมควร
เพื่อขายข้อข้องใจกับเรื่องนี้ว่ามีคนไปทำหรืออย่างไร
ทีมข่าวไปถามไปยังรองศาสตราจารย์ดรวิรชัยพุทธวงศ์หรือว่าอาจารย์ออสครับ
อาจารย์ออสเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์
วิทยาศาสตร์ของมเกษตรท่านบอกว่า จากที่เห็นในคลิป
ยืนยันตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ยนะ ไม่มีอะไรอยู่ดีๆมันจะหมุนได้แบบนี้
มันต้องมีแรงดัน แต่สิ่งที่มันสงสัยคือตรงใต้ชั้นพระเครื่อง
มั่นใจว่าน่าจะมีแม่เหล็กอยู่คล้ายกับการเล่นกลหรือเปล่า
เพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่าของเหรียญรุ่นนี้ใช่หรือไม่
อันนี้อาจารย์ออสตั้งข้อสังเกตขึ้นมาเองนะฮะ
ไม่ได้หมายความว่าทางวัดจะทำอะไรแบบนี้นะฮะ
แต่ว่าเขาตั้งข้อสังเกตตามหลักวิทยาศาสตร์

วัตถุมงคล สิ่งที่เรามองไม่เห็นที่อยู่ใต้ชั้นนั่นแหละ
คือคำตอบนะครับว่ามันคืออะไร
เพราะตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วไม่มี อะไรนะครับ
ที่อยู่ดีมันจะเคลื่อนที่ได้ในลักษณะนี้
มันต้องมีแรงผลักนะแรงผลักที่ว่าเนี่ย
อาจารย์ออสสงสัยว่าน่าจะเป็นแม่เหล็กนะครับ
ซึ่ง แหล่งข่าวที่แจ้งรายงานก็บอกว่าไม่ใช่แม่เหล็ก
นั่นแหละที่ยิ่งน่าสงสัยว่าน่าจะเป็นแม่เหล็กนะครับ
ถึงแม้ว่าจากการบอกเล่าจะบอกว่าไม่มีใครสามารถเข้าไปข้างในได้
กล่องปิดล็อกมีต้องใช้ไขควงไขนะครับ
แต่การเล่นกลในลักษณะนี้เคยเกิดขึ้นเยอะ
เพื่อเพิ่มมูลค่าของ วัตถุมงคลให้มีมูลค่าสูงขึ้น
เรื่องนี้ยังพิสูจน์ไม่ได้แต่ว่าหลวงพ่อจาดหรือว่าหลวงปู่จาด
นับถือให้เป็นเทพเจ้าแห่งตะวันออก
หรือว่าพระเกจิแห่งสงครามมหาเอเชียบุรพา
เพราะว่าในสมัยนั้นคือท่านนิยมเรื่องของการทำคาทงคาถา
ป้องกันตัวเมตตามหานิยมพอทหารจะไปออกศึก
ก็เลยให้ท่านทำเหรียญขึ้นมาเป็นการป้องกันตัวเอง
ก็เลยดังตั้งแต่นั้นเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันนี้